สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ หาไม่เจอ เราต้องเรา ให้เยอะ กลับมาเจอกันอย่างนี้
ยังต้องอยู่กับโควิดต่อไป นะฮะวันนี้ก็ จากนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินนะคะก็เป็นข่าว ผู้ติดเชื้อโควิด ถูกต้อง
สิบเก้า เนี่ยนะคะ ศูนย์โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
หรือโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยก็พบว่ามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น สามสิบแปด ราย เมื่อวานนี้เท่าไหร่นะ
เมย์เมื่อวานนี้ห้าสิบกว่าใช่ไหม
รวมผู้ป่วยสะสมยังอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบแปด ราย

รวมเสียชีวิตทั้งหมดตอนนี้ของประเทศเราคือ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ
สำหรับผู้เสียชีวิตนั้นเป็นชายไทยอายุ ห้าสิบสี่ ปี

โดยเฉพาะสถานบันเทิงย่านทองหล่อ ป่วยวันที่ สิบสาม มีนา มีอาการเหนื่อยหายใจลำบาก
รงพยาบาลเอกชนเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนา พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะเพราะว่าปอดอักเสบรุนแรงแล้วก็เสียชีวิต
เมื่อวานนี้คือวันที่หกเมษาค่ะ
ทีนี้ผู้ป่วยทั้งเพิ่ม สามสิบแปด รายเนี่ยแบ่งเป็น สาม กลุ่ม
คือ หนึ่ง กลุ่มที่สัมผัสเกี่ยวข้องกับผู้ป่วยก่อนหน้า สิบเจ็ด สิบเจ็ด ราย
แล้วก็กลุ่มสองผู้ป่วยใหม่สิบหกราย
เป็นคนไทยที่กลับจากต่างประเทศสามราย
ไปสถานที่แออัด สาม ราย
อาชีพกลุ่มเสี่ยง เจ็ด ราย บุคลากรทางการแพทย์ สาม ราย
บุคลากรทางการแพทย์ ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับผู้ป่วยโดยตรง
แล้วก็กลุ่มสามนี่คือรอสอบสวนโรคเพิ่มเติมอีกห้าราย
อันนี้ยังไม่บอกว่าติดหรือเปล่านะคะ
สำหรับทั่วโลกนี้ก็ยังไม่ดีขึ้น
เนื่องจากมีผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสมากถึง
ตอนนี้จากไม่ถึงล้านนะ

ตอนนี้ไป หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า คน

บนนี้บนตารางนี้เยอะกว่าแล้ว นะคะ
เสียชีวิตแล้ว เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยหนึ่ง คน

บ่ายสองของประเทศไทยคือวันวันนี้นะ ฮะ

ล่าสุดไปแล้วที่ สามหมื่นหกพันแปดร้อย ใช่ไหม สามหมื่นหกพันแปด
โอ้ยนั่นบนนั้นคืออัปเดตกว่า

คนเนี่ยวันเดียวติดเชื้อเนี่ย

นอกจากนี้ผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า

พบว่ามีผู้เสียชีวิตไปแล้วเป็นหมื่น

เขายังไม่เปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตนะมดดำ
เพราะอยู่แออัดอยู่กันเยอะแน่นมาก

เคยไม่เปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตสองอากาศของเขา
มันเจริญเติบโตได้ประมาณสักเก้าองศา
องศาหรืออุณหภูมิที่มันเย็นต่ำลง

แรกอยู่ตามพื้นตามโต๊ะตามเท้านะ
แล้วที่อเมริกาเนี่ยประชากรเขาเยอะ
เยอะกว่าเราเยอะ ใช่ใช่ สามร้อยสาม

ดังนั้นมันก็จะแบบว่าค่อนข้างกระจายตัวแบบ
ที่ตามมาติดก็ประชากรน้อยกว่าก็ไม่เบา

กว่าเยอะแต่ว่าตัวเลขจะเท่ากันเอา
แต่ปรากฏว่าของคนไทยเราอยู่ระดับหลักสิบ
จากห้าสิบเอ็ดวันนี้เหลือสามสิบกว่า

เออใส่หน้ากากสวยนี่บางทีมันลำบากเหมือนกันนะฮะ

วันนี้จริงมันก็มีคำถามคำถามหนึ่งเกิดขึ้นมาว่า
เฮ้ยเพราะประเทศไทยไม่ตรวจหรือเปล่า

เออไม่ว่าจะเป็นในในโซเชียลทั้งหลายก็จะพูดว่า
เราอย่าดีใจนะเพราะประเทศไทยของเราเนี่ย

ก็มีคำถามเหล่านี้เกิดขึ้นมามากมายว่า

ท่านผู้ชมครับเขาบอกว่า

ตรวจน้อยกว่าเกาหลีใต้เนี่ย

เท่าต่อประชากร๑ล้านคน

หมายถึงว่ามีการตรวจน้อยกว่าเยอรมันเนี่ย
ถึง สามสิบจุดห้า เท่าต่อประชากร หนึ่ง ล้านคน

เขาบอกว่าจากข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย

เมื่อวันที่เจ็ดเมษายน

คุณหมอเลี้ยบเนี่ยเคยเป็นรัฐมนตรีสมัยคุณทักษิณชินวัฒ

แล้วก็เคยจริงบางทีท่านก็มาจัดรายการอยู่ที่
เขาเป็นถึงอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับ

รายงานยอดป่วยโควิดสิบเก้าไทยดูน้อย
เพราะสาธารณสุขเนี่ย

เฮ้ยณวันนี้ตรวจกันน้อยไปหรือเปล่า

เราตรวจโควิดมาแล้วทั้งหมดนะ

ข่าวบอกประเทศไทยที่มีอยู่สองพันกว่าคน
แต่เราตรวจแค่สองหมื่นห้าพันเจ็ดสิบเอ็ดตัวอย่างไม่ใช่
คนไทยเนี่ยเราตรวจแล้วเจ็ดหมื่นกว่าเกือบเจ็ดหมื่นเกือบเจ็ดหมื่นสองด้วยซ้ำไป
วันที่หกคือเมื่อวานนี้ถูกต้องไหมฮะ
เมษายนประเทศไทยมีผู้ป่วยอยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบ คน

แต่เราเสียชีวิตเมื่อวานนี้เสียชีวิตยี่สิบหกวันนี้บวกไปอีกหนึ่งเป็นยี่สิบเจ็ดนะฮะ

วันนี้เรามีคนหายป่วยแล้วเนี่ยแปดร้อยยี่สิบสี่คน นะฮะ
แล้วก็ยังมีคนรักษาอาการอยู่เนี่ย๑๔๐๐คน
เป็นผู้ป่วยหนักเพียงยี่สิบสามคน

อย่างที่บอกว่าอเมริกาหรืออังกฤษเนี่ย

ถ้าคุณไม่ไม่อาการหนักอาการหนัก

แล้วโทรศัพท์เอา แล้วหมอก็สั่งยาทางโทรศัพท์ ถูก มันพูดยากจริงๆนะฮะอันนี้มันพูดยากจริง

เอาเอาหน้ากากแบบธรรมดามาให้หน่อยนะอันหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวจะได้เล่าข่าวถูกมันเล่าไม่ไปจริง
คุณแม่ก็พักโบก่อนสิคะ
แก้มตอบอะคุณแม่ ทำไม
ถ้ามีแก้มมันจะตึงอย่างแองจี้เขาไม่ขยับเลย อันนี้เต็มแต่คุณแม่โบเยอะไงหน้ามันก็เรียวอะ
ไปเรื่อยเอาง่ายนะครับ
เขาก็เลยมีถามคำถามว่าประเทศไทยของเราเนี่ยตรวจเทสไปน้อยไปหรือเปล่า
นะครับเขาบอกอย่างนี้เกาหลีใต้เนี่ยตรวจประมาณ
สี่หมื่นสี่แสนหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบสองร้อยสามสิบสาม ตัวอย่างคิดเป็น แปดร้อย

ประเทศไทยเนี่ยมีการตรวจเนี่ยไปเนี่ย
แค่หลักร้อยต่อตัวแทนประชากรต่อ
หนึ่งล้านค่ะเพราะฉะนั้นแสดงว่ากำลังจะอธิบายว่าไงการตรวจ
ของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้น้อยไม่ได้เยอะ

ของประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ได้น้อยถึงขนาดตามที่ข่าวพูดว่า
คุณตรวจแค่สองหมื่นห้าหรือเปล่า
ไม่ใช่นะเราตรวจไปเจ็ดหมื่นกว่าพี่
นะครับแล้วก็อย่างที่บอกข้อมูลของประเทศไทยเนี่ย
ตรวจน้อยกว่าเกาหลีใต้ ยี่สิบห้า เท่าต่อประชากร หนึ่ง ล้านคน
แล้วก็น้อยกว่าเยอรมันเนี่ย สามสิบจุดห้า เท่าเนี่ยต่อประชากรหนึ่งล้านคนเนี่ย
ไทยพบผู้ป่วยจากการตรวจเทสมากกว่าเกาหลีใต้ถึงสี่เท่านะพี่
ไทยเราตรวจน้อยแต่เราเจอเยอะกว่า
เราต้องยอมรับว่าเราเนี่ยพบผู้ป่วยนะครับ
ไทยพบผู้ป่วยจากการตรวจเทสมากกว่าเกาหลีใต้ถึงสี่เท่า
แล้วก็เยอรมันเนี่ยผู้ตรวจจากการเทสเนี่ยมากกว่าเกาหลีใต้ถึงห้าเท่า
ซึ่งแสดงว่าทั้งไทยแล้วก็เยอรมันยังตรวจไม่ได้กว้างขวางเท่าเกาหลีใต้
เขาว่าอย่างนั้นนะครับเขาก็ถามว่าอ้าวมีข้อมูลว่าปัญหาการตรวจน้อย
เกิดขึ้นเพราะอะไรเราลองมาฟังกันดูไหมขอเปลี่ยนหน้ากากสักนิดหนึ่งก่อนนะฮะ
เพราะว่าจริงก่อนหน้านี้ก็บอกว่าถ้าสมมุติตรวจน้อยนี่เพราะว่า
หรือว่าตัวน้ำยาและชุดตรวจเราไม่เพียงพอหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้
ดังนั้นเดี๋ยวเราลองฟังพี่มดดำพูดว่ามันเกิดจากอะไรบ้างเนาะ
สาเหตุของการตรวจน้อยเอออันนี้สบายกว่ากันเยอะฉันจะไม่ใส่สวยแล้วนะฮะ
ไม่ต้องส่งมากันแล้วนะครับเอาละนะครับก็คือปัญหาของการตรวจน้อยเนี่ย
มันเกิดจากสาเหตุสี่ประการอันดับที่หนึ่งปริมาณในห้องแล็บ
ปริมาณห้องแล็บในการตรวจคุณฟังดีนะในระยะแรก
ในระยะแรกเลยเนี่ยห้องแล็บอยู่ที่กรุงเทพอย่างเดียว
อยู่ที่กรุงเทพอย่างเดียวนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย
ทั้งประเทศนะทั่วประเทศเนี่ยทั้งรัฐบาลแล้วก็เอกชนเนี่ย
เรามีห้องแล็บแล้วเจ็ดสิบเจ็ดแห่งณวันนี้นะครับเรามีห้องแล็บแล้วเจ็ดสิบเจ็ดแห่ง
สามารถตรวจได้วันละประมาณ สองหมื่น เทส ทุกวันนี้เราตรวจได้วันละ สองหมื่น เทสนะครับ อืม ต่อวัน
แล้วในสิ้นเดือนเมษายนเนี่ยเราจะมีห้องตรวจโควิดเนี่ย
ทั่วประเทศจะครบหนึ่งร้อยเจ็ดแห่งเพราะฉะนั้นการขยายการตรวจก็จะกว้างขึ้น
นึกออกไหมฮะการขยายการตรวจก็จะมากขึ้น
สองการตั้งเกณฑ์ผู้เข้าข่ายในการตรวจเทสคุณจำได้ไหม
ตอนนั้นต้องมีโอกาสเสี่ยงต้องมาจากผับทองหล่อจะต้องมาจากสนามมวย
จะต้องเดินทางกลับจากต่างประเทศจะต้องเริ่มมีอาการแล้ว
จะต้องกักตัวก่อนสิบสี่วันถึงจะมีอาการถึงจะตรวจได้
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยหลักเกณฑ์เฉพาะเนี่ยเจาะจงผูกเป็นเงื่อนไขเนี่ย
หลายข้อแต่วันนี้มีการผ่อนคลายหลักเกณฑ์ลงแล้วนะครับ
เพื่อให้ตรวจนั้นได้กว้างขวางมากขึ้นทำให้ผู้ไม่มีไข้
แต่มีอาการเช่นไอมีน้ำมูกเจ็บคอแล้วก็มีประวัติที่สัมผัสเสี่ยงกับกลุ่มเสี่ยงเนี่ย
ตรวจ test ได้เหมือนกันเมื่อก่อนเราจะต้องเราจะพูดกันช่วงแรกๆว่า
ต้องมีอาการณวันนี้ก็ตรวจเทสได้แล้วเหมือนกัน
ในขณะเดียวกันความไม่ชัดเจนสิ่งที่คนไทยกำลังกลัวมากที่สุด
เพราะแรกค่าตรวจแพงพอสมควรถูกต้องไหมแองจี้
ค่าตรวจเนี่ยหกเจ็ดพันพูดเลยหกเจ็ดพัน
โรงพยาบาลรัฐบาลกว่าสี่ห้าพัน
เรากลัวความไม่ชัดเจนของการใช้จ่ายในการตรวจเทส
ว่าถ้าสมมุติมันเกิดตรวจมาแล้วไม่เจอ

เพราะว่าคนที่จะรักษาฟรีคือตรวจแล้วต้องเจอ
แล้วทุกวันนี้มันมีหลบนงหลบในด้วยนะฮะ
ทุกวันนี้มันมีหลบนงหลบในอีกนะ
ปรากฏว่าทำให้ผู้ที่สงสัยว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคโควิดหรือเปล่าเนี่ย
ต้องยินยอมเสียค่าใช้จ่ายในการเทสหรือการตรวจกับภาคเอกชน
บัตรนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ
บัตรนี้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยเขาได้ตั้งงบ

งบงบเนี่ยเขาเรียกว่างบประมาณอุดหนุนค่าใช้จ่ายในการตรวจเทส
สำหรับผู้เข้าเกณฑ์รายละ สามพัน บาท
โดยจะจ่ายให้ทั้งหน่วยงานรัฐแล้วก็เอกชน
ผู้รับการตรวจจึงไม่เสียค่าใช้จ่ายใด
นี่ไงมันเริ่มมีมาแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ
สิทธิประกันสังคมแล้วก็สิทธิสวัสดิการค่าราชการก็มีแล้ว
แล้วก็เมื่อก่อนนี้ก่อนหน้านี้ไม่มีการรวมศูนย์ข้อมูลนะครับ
รับการตรวจเทสทั้งหมดไว้ที่เดียวกัน
มีแต่ข้อมูลผู้ตรวจเทสแล้ว
ถ้าสมมุติคุณเลือดคุณเป็นบวกปุ๊บ
ก็ต้องไปแจ้งที่กรมควบคุมโรคตามกฎหมาย
ดังนั้นจำนวนเทสที่แจ้งไว้กับการทางการจึงน้อย

จำนวนเทสที่แจ้งกับทางการเนี่ยจึงน้อยกว่าความเป็นจริงมาก
เฉพาะส่วนราชการเองก็ยังรวบรวมได้ไม่ครบถ้วนนะครับ
ส่วนภาคเอกชนยิ่งไม่มีข้อมูลเลย
อันนี้ไงที่ผ่านมาที่เราว่าทำไมรู้สึกว่าตัวเลขเป็นอย่างนี้อย่างนี้
ปัจจุบันนะฮะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ

ร่วมเป็นเจ้าภาพในการรวบรวมตัวเลขการตรวจเทสทั้งหมดในประเทศไทย
ซึ่งจะทำให้เราทราบตัวเลขที่แท้จริงแล้ว

หลังจากได้แก้ปัญหาสี่ประการแล้วเนี่ยการรวบรวมข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุข
พบว่าจำนวนตัวอย่างที่ได้รับการตรวจโควิด

คนไทยเนี่ยมีการตรวจแล้วทั้งหมด

มา สองพัน กว่าคนนี่ไงนะครับคิดเป็นเออหนึ่งพันเอาง่ายๆคนไทยคิดยังไงหนึ่งต่อประชากรหนึ่งล้านคนคนเรามีเจ็ดสิบกว่าล้านคนถูกต้องไหมฮะเท่ากับ หนึ่งพัน เทส หนึ่งพัน ที่เราไปตรวจโควิดกันเนี่ย ต่อประชากรหนึ่งล้านคน เพราะประเทศไทยเรามีเจ็ดสิบกว่า ค่ะ
ล้านคนถูกต้องไหม ซึ่งเอาความเป็นจริงน้อยกว่าเกาหลีไหมเราน้อยกว่าเกาหลี
เราตรวจน้อยกว่าเกาหลีใต้เนี่ย แปดจุดเจ็ด เท่า นะครับ

แสดงว่าประเทศไทยเราก็เริ่มตรวจสูงขึ้นแล้วเหมือนกัน
แต่น้อยกว่าเยอรมันเนี่ยสิบจุดหกเท่า
แต่ก่อนหน้านี้เราน้อยกว่าเยอรมันเท่าไหร่รู้ไหม

สิบเท่า ซึ่ง
เราก็ค่อยขยับขึ้นมาแล้วพอสมควรนะครับ
ซึ่งหากเราเร่งตรวจมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย
หลังจากที่เราแก้ปัญหาไอ้สี่ประการไปแล้ว
ก็จะทำให้ช่วงห่างเนี่ยมันจะแคบลงแล้ว
จากตัวเลขเดิมเนี่ย แปดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
เมื่อเทียบกับเกาหลีใต้ สองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ และเยอรมัน
ถือว่าการตรวจคัดกรองของคนไทยเนี่ย
ทำได้กว้างขวางพอกับใกล้เคียงกับเกาหลีใต้เลยแหละ

เพราะฉะนั้นเราอาจจะตรวจได้ไม่เยอะเท่าเขา
แต่ในอนาคตเราก็มีโอกาสที่จะตรวจเยอะเท่าเขาแล้วเหมือนกัน

สงสัยว่าทำไมอเมริกาถึงดีดขนาดนั้น

โอ้แค่ปริมาณประเทศเขาก็เยอะแล้วพี่

มีเลยสักอันเดียวในตลาด

ตอนก่อนหน้านี้ที่เราเห็นข่าวที่บอกว่า
ตัวหน้ากากซึ่งหน้ากากนั้นกำลังจะส่งล็อตไปที่เยอรมัน

ว่าเป็นลิขสิทธิ์ของเขานี่นะเขาเป็นคนสั่ง

เขาสั่งแล้วซื้อแล้วแต่ไม่ให้ใช่ไหมฮะ

ว่าก็คือติดที่นี่ที่นู่นยังอยู่ที่นี่

ผู้ติดเชื้อโควิดเป็นหลักสิบ
เพราะว่าเราคุ้นเคยกับหลักร้อยกันมาพอสมควรแล้วถูกต้องไหมฮะ
เราคุ้นเคยกับจากหลักร้อยมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้ว
หลายอาทิตย์แล้วเหมือนกันสองอาทิตย์ได้แล้วมั้ง

เป็นวันที่ทางโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยนะ
เขาบอกวันนี้เขาใจชื่นมากขึ้น
วันนี้พวกเราอยู่ในช่วงเคอร์ฟิลล์
เคอร์ฟิลล์คือสี่ทุ่มจนถึงตีสี่สี่ทุ่มถึงตี
หรือมาตรการนี้
มันทำให้ผู้ติดเชื้อลดน้อยได้ลงจริงหรือเปล่า

ที่มีการแชร์ภาพของเอกสารของกระทรวงมหาดไทย
ก็มีการแชร์ภาพกันไปอุ้ยตายการเตรียมความพร้อมของแต่ละจังหวัด
คนก็เลยถามเฮ้ยมันจะต้องเคอร์ฟิลล์ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วใช่ไหม
เมื่อวานคนแตกตื่นมาก เมื่อวานคนแตกตื่นพอสมควรนะฮะ
มันจะต้องเคอร์ฟิลล์ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วใช่ไหมนะครับ
เอาง่ายช่วงนึงเนี่ยผู้กระทำความผิดในช่วงสี่ทุ่มจนถึงตีสี่คุณเชื่อไหม

คนอะ ทำไมเขาไม่ คือไม่อยู่ในเคอร์ฟิว
อาทิตย์จันทร์เนี่ยสี่วันนี้คุณเชื่อหรือเปล่าว่าแบ่งออกแบ่งเป็นพันคน
เป็นยังไงจัดปาร์ตี้ก็ยังจัดกันอยู่

เห็นไหมฮะกลับมาจากอังกฤษ

ติดโควิดหมดเลย เพราะว่าอะไร

เอาไปหมดเลยเหมือนกันหรือแม้กระทั่ง
ตั้งวงเล่าตั้งวงมันก็ยังมีกันอยู่
ยาเสพติดยังมีคบกันอยู่ทุกอย่าง

ผลการดำเนินการเนี่ยบรกการ

จนถึงตีสี่เนี่ยแบ่งเป็นยังไงคุณรู้ไหม

รวมกลุ่มชุมนุมหรือมั่วสุม

ขณะที่แบ่งเป็นการตักเตือนเนี่ย

แล้วก็มีการดำเนินคดีถึง หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด คดี

วันแรกแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหรืออาจ
ตำรวจอาจจะยังไม่ได้ตั้งด่านเยอะถูกต้องไหมฮะ
วันที่สองขึ้นมาเป็นห้าร้อย

ดำเนินคดีเจ็ดร้อยกว่านะครับ

สองร้อยสิบเจ็ด เขย่งก้าวกระโดด อะไรอะ ออกไปไหนกันแม่

ต้องนี่ต้องเจอตามถนนกับ ตั้งแต่เมื่อเช้าที่

ก่อนหน้านี้มีการปาร์ตี้ยาเสพติด
อีกอันหนึ่งก็มีแว้นใช่ไหม

มีน้อยใจแฟนแล้วก็ตำรวจแล้วก็

คือตำรวจไปเห็นตามถนนหรือว่าเขาปาร์ตี้ให้เห็น

มีการตรวจตาขับรถไปดู

ออกนอกเคหสถานเนี่ยต้องอยู่ตามถนนละ

บางคนเขาก็มีเหตุผลของเขาบางทีกลับบ้านไม่ทันอะไร

แต่การรวมกลุ่มเนี่ยมันน่ากลัวที่สุด
ท่านผู้ชมครับเขายังเน้นเรื่อง

ไม่ใช่เฉพาะบ้านเรานะฮะทั่วโลก

แต่ถ้ายังออกไปข้างนอกก็เสี่ยงติดโควิดเพิ่มขึ้น

ขณะเดียวกันมีรายงานข่าวว่าห้ามเครื่องบินเนี่ย

ก็เขาบอกว่าใช่เครื่องบินเนี่ยเข้าประเทศขยายออกไปจนถึงวันที่สิบแปดเมษา

เนื่องจากจะต้องมีการจัดระบบการเดินทางเข้าประเทศโดยชัดเจน
โดยอ้างว่ากระทรวงการต่างประเทศจำกัด คนเดินทางเข้าประเทศวันละไม่เกินสองร้อยคน
ล่าสุดกระทรวงต่างประเทศเขาก็ชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวนะฮะว่า

แอตแลนต้าเวลาบินจากแอตแลนต้ามามันก็จะมาอยู่ที่เกาหลี

การกำหนดจำนวนคนไทยที่เดินเข้าประเทศเนี่ย

ไม่ใช่การจำกัดโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
แต่เป็นผลจากการหารือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เพื่อให้การบริหารการจัดการการเข้ามาในประเทศอย่างเป็นระบบ
แล้วก็มีการเตรียมการที่เหมาะสม
โดยเฉพาะมาตรการกักตัว สิบสี่ วัน

เพื่อประโยชน์ในการดูแลคนไทยที่เดินทางเข้ามาในประเทศ

เขาจะต้องตอนนี้รู้สึกจะมีการเปิดโรงแรม

หรือบางทีไปอยู่ที่สัตหีบก็บางรู้สึกจะเต็มแล้ว
ก็ต้องหาโรงแรมว่าสิบสี่วันจะต้องกักตัวเขา

โดยงานไทยที่เกี่ยวข้องจะพิจารณาแนวปฏิบัติในเรื่องนี้
แล้วก็ได้ประสานงานเพื่อให้สถานทูตและสถานกงศูนย์ให้ข้อมูล
คำแนะนำความช่วยเหลือต่างอย่างเหมาะสมแก่คนไทยในต่างประเทศต่อไป
ในการดำเนินงานเพื่อการบริการจัดการ

มีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามนโยบายของนายกรัฐมนตรี
คำถามว่าประเทศไทยของเราบางคนรู้สึกข่าวหนาหูเหลือเกิน

วันที่สิบปกติเราจะกลับบ้านกันแล้วเนอ
ถูกต้องไหมฮะแล้วมันก็จะเป็นช่วงที่เราจะต้องเดินสิบตรงกับวันอะไร
ปกติเขาก็จะกลับเสาร์อาทิตย์แล้วหยุดสิบสาม สิบสี่ สิบห้าจันทร์อังคารพุธ

เขาก็ว่าอย่างงั้นว่าเฮ้ยซึ่งปกติมันเป็นวันหยุดอยู่แล้วอืม
วันที่สิบจะมีการประกาศเคอร์ฟิลล์ยี่สิบสี่ชั่วโมงจริงไหม
อันนี้คือคำถามที่เกิดขึ้นเยอะเหมือนกัน

ว่าให้ดูเพราะส่วนใหญ่แหละเราจะเริ่มเคอร์ฟิลก็จะเริ่มนับวันศุกร์ถูกต้องไหม

ก็คือจะประกาศวันพฤหัสวันศุกร์ให้เตรียมตัว

แต่บางทีตามบริษัทเขาจะทำแพลนไว้แล้วไงพี่
เพราะว่าทางรัฐบาลก็บอกว่าเดี๋ยวประกาศชดเชยในครั้งต่อไปก็คือ

แต่ปรากฏว่าวันนี้คนก็เลยจับตามองว่า
จะมีเคอร์ฟิลล์วันที่สิบหรือเปล่า

ซึ่ง ปรากฏว่าวันนี้เขาก็มีคำตอบออกมาเหมือนกันว่า เพื่อไม่ให้คนไป

ถ้ายอดของเราเราอาทิตย์นี้

จะขับข้ามแดนกลับบ้านหรืออะไรยังไง ตอนนี้ก็หลายจังหวัดก็ปิดเองไม่ให้เข้าอยู่แล้ว
ใช่ไหมจังหวัดที่เขาระวังหมู่บ้านอย่างนี้คือตอนนี้ถ้าเล่นสงการติดแน่
เอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อนไอ้น็อตไอ้น็อตเพิ่งเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ย
ลูกกลับมาจากเมืองนอก ลูกกลับมาจากเมืองนอก เออน็อตวรลิศอะ เป็นคนรู้จักน็อต ลูกกลับมาจากเมืองนอก น็อตวรลิศ
รู้สึกจะกลับมาจากอังกฤษ ก็กักตัวอยู่บ้านตามกฎทุกอย่าง
ปรากฏว่ากลับมาก็ร้อนเนาะก็ต้องไปกดรีโมทแอร์ คุณแค่เชื่อไหมว่าแค่กดรีโมทแอร์กันอะ
ติดหมดทั้งบ้านเลย อากาศ อืมอากาศ
ตอนนี้พ่อก็ติดแม่หรืออีกคนนึงเห็นไหมที่วันนี้เป็นข่าวใหญ่โตเหลือเกิน
ก็กักตัวอยู่กับแม่ กักตัวอยู่กับแม่ปรากฏว่าแม่ผู้ซึ่งอยู่เมืองไทย
แปลว่าเขาไม่ได้อยู่เดียวเขาอยู่ในห้องเดียวกันสิ

เพราะว่าอายุเยอะไม่เหมือนเด็กไง

เขาบอกถึงว่าวันนี้อย่าเดินทางข้ามกันเยอะ

เป็นอยู่หรือเปล่าเขาบอกเขาไม่ได้มีอาการอะไรเลย
อย่างที่บอกหลังเนี่ยตอนนี้เราสังเกตได้ไงว่า
ประสาทและประสาทรับรู้คือกลิ่น
ถ้าคุณเอาเริ่มสงสัยไว้ก่อนเลยว่าถ้ากลิ่นคุณอยู่ดี
เฮ้ยทำไมเราไม่ได้กินขนมวะทำไมเราไม่ได้กินเออเนี่ย
น้ำยาปรับผ้านุ่มสมาร์ทเมิร์ดอะไรเนี่ยทำไมเราไม่ได้กลิ่นปุ๊บเนี่ย เคยได้
กินกาแฟกินกาแฟนะ นั่นน่ะแหละคุณจะต้องเริ่มสงสัยแล้ว
ลิ้นชากินอะไรไม่รู้สึกเราก็ต้องเริ่มสงสัยแล้ว
ก็ต้องดูเพราะว่าเรานำเสนอมาตลอดจะมีไข้
ถูกต้องไหมฮะไอ้เครื่องวัดไข้เดี๋ยวนี้ก็เชื่อถือได้บ้างเชื่อถือไม่ได้บ้าง

ไม่ตรงกันสักอันนึงนะฮะสอง
ทุกวันนี้เขาบอกว่ามันไม่ได้มีอาการมาก่อน
แล้วแปลกวันนี้ที่จีนเขาพูดว่ายังไงรู้ป่ะที่
ที่เกาหลีที่เมืองแทกู
ปรากฏว่าปกติไอ้โรคอื่นอะ

มันจะเป็นเหมือนมีภูมิคุ้มกันของตัวเอง
ปรากฏว่าคนที่เขาปล่อยออกไปล่ะ

มันแปลกกว่าโรคอื่นพอสมควรนะฮะตอนนี้
ก็ต้องติดตามมันจะแข็งแรงกว่าซานะ

ธรรมเนียบรัฐบาลก็มีการประชุมคอรมอ

ก็ทางกระทรวงศึกษาธิการ

เพื่อจะรับทราบการปรับการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง

โดยให้สถานศึกษาเนี่ยนะคะเลื่อนการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง
จากวันที่สิบหกพฤษภาคมโดยปกติเราจะเปิดประมาณวันนี้นะคะ
เป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคม
เลื่อนไปอีกประมาณเดือนครึ่งเลยทีเดียวนะคะ
ล่าสุดนางนรมนภินโยสินวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็เปิดเผยบอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
มีมติรับทราบตามที่กระทรวงศึกษาธิการเสนอ
ให้สถานศึกษาเลื่อนการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อย
จากวันที่สิบหกพฤษภาคมไปเป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคม
โดยจะปรับวิธีการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับหลักสูตรที่กำหนดไว้

ขณะเดียวกันไปดูกันที่นอเวย์บ้าง
เบนโฮรัฐมนตรีสาธารณสุขของนอเวย์
ก็ประกาศบอกว่านอเวย์นั้นสามารถควบคุมการแพร่ระบาด
หลังจากประกาศใช้มาตรการล็อกดาวน์ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อวันที่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมา
ทำให้ตัวเลขเนี่ยตอนนี้ลดลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุด
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะอัตราการติดเชื้ออยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
หากตัวเลขลดต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์หมายความว่า
โดยล่าสุดนอเวย์ก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ราย
จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเจ็ดสิบสี่รายค่ะ
ด้านรัฐบาลนอเวย์ก็มีคำสั่ง
ห้ามประชาชนออกมาทำกิจกรรมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกีฬากิจกรรมทั้งเรื่องของวัฒนธรรมอะไรเขาหยุดหมดเลยนอกจากนี้สั่งปิดโรงเรียน
สถานศึกษาทุกแห่งปิดหมด
ขณะเดียวกันก็มีการตรวจหาเชื้อมากขึ้นด้วย

มันมีความรวดเร็วในการที่จะคัดกรองคนที่ติดเชื้อ
แล้วก็แยกตัวออกมากักกันเอาไว้นะคะ

แล้วก็คนที่ติดต่อสัมพันธ์ใกล้ชิดกับบุคคลที่ติดเชื้อแล้ว
โดยกระทรวงสาธารณสุขของนอเวย์นั้น
ตรวจหาเชื้อไปแล้วนะคะ

ครั้งต่อจำนวนประชากร๑ล้านคน
เทียบกับอังกฤษนะคะอยู่ที่

มีจำนวนผู้ติดเชื้อที่อาจจะยังไม่นิ่ง

แต่จากสถิติก็ชี้ให้เห็นชัดเจนว่า

หวังว่าไทยเราก็จะมีสัญญาณที่ดีขึ้นแบบนั้นนะคะ

เงินเยียวยาปกติเราได้ห้าพันสามเดือน

เอางี้ per head ถ้าคุณได้เนี่ย
หมื่นบาทสามหมื่นบาทเฉลี่ยหกเดือน

คนที่กรอกข้อมูลเท็จมีความผิดเหมือนกัน
แล้วก็อาชีพแรกที่คุณจะได้คืออาชีพอะไร
เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ
เอาล่ะค่ะมาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะคอรมอ
ก็บอกว่าจะจ่ายเงินเพิ่มเยียวยา ห้าพัน บาท
เป็นหกเดือนได้รวมสามหมื่นบาทนะคะ
วันนี้วันที่เจ็ดเมษายนนายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงการคลังก็แถลงผลการประชุมคอรมอ

คนละ ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือน
ระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนนั้น
ล่าสุดค่ะคอรมอลมีมติให้ขยายการจ่ายเงินเยียวยา
ให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบเพิ่ม
ก็คือจ่ายให้คนรับ ห้าพัน บาทเป็น หก เดือน
ตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงกันยายนนะคะ
รวมเป็นสามหมื่นบาท

โดยมาตรการนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะดูแลกลุ่มอาชีพอิสระค่ะ
ส่วนผู้ที่ได้รับผลกระทบอื่นที่ไม่เข้าเกณฑ์
รับเงิน ห้าพัน บาทคอรมอสั่งให้ทุกกระทรวง
เร่งพิจารณามาตรการช่วยเหลือให้เร็วที่สุดนะคะ

มีคนลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยยี่สิบล้านคน ถูกต้อง
วันเอ็กซ์ตราที่เขาเคย
เขาก็ได้เงินรายวัน ช่างแต่งหน้าช่างไฟพวกนั้นยังไม่ได้ก่อนนะฮะ ยังไม่ได้ก่อนมีคนลงทะเบียนไปแล้วตอนนี้ยี่สิบล้านคน ยี่สิบล้านคนจริงๆ เพราะฉะนั้นสิ่ง ทีมไฟ ค่ะ อืม
อะไรบ้างอะพี่ ตอนนี้ยิ่งเป็นสามหมื่นบาทอืมเขาบอกว่าไอ้ลงทะเบียนยัง

จะหยุดลงทะเบียนก็ต่อเมื่อยอดคนลงทะเบียนน้อยลงน้อยลงน้อยลง
เรามีประชากรจริงแล้วประชากรที่ทำงานอย่างนี้
เขาคาดว่าน่าจะมีอยู่ประมาณสักยี่สิบล้านคน
ทำงานแบบฟรีแลนซ์น่าจะมียี่สิบล้านคน

คนที่น่าครึ่งหนึ่งน่าจะเป็นอะไรที่ที่มีปัญหากระทบจริง
คำถามเขาก็จะตรวจสอบฮะกลุ่มอาชีพต่างก่อน
เขาเอาเราลงทะเบียนปุ๊บเขาจะไปตรวจสอบกลุ่มอาชีพต่าง
แล้วก็สี่กลุ่มอาชีพที่มีฐานข้อมูลอยู่แล้วก็ทำให้การตรวจสอบว่า
เฮ้ยความเดือดร้อนเนี่ยใครที่กระทบความเดือดร้อนมากที่สุด
ซึ่งวันนี้ทางรัฐบาลเขาได้ประเมินมาแล้วนะฮะ
เขาได้ประเมินมาแล้วว่ากลุ่มแรกที่จะได้รับเงินเยียวยา
แล้วก็สามารถประเมินผลกระทบได้ง่ายเพราะอะไร
เพราะหนึ่งมีข้อมูลที่ชัดเจนซึ่งรู้สึกจะเป็นภายในอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้า
จะได้เงินกันแล้วนะห้าพันบาทเนี่ยนะครับ
ซึ่งกลุ่มแรกที่จะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
แล้วก็จะทราบผลเร็วที่สุดคือวันที่แปดเมษายนคือพรุ่งนี้
แองจี้เธอร่วมรุ้นด้วยหรือเปล่า ดูด้วยว่าจะจะได้ไหมใช่ไหม
ผู้ขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
อันนี้เขาหยุดจริงเพราะว่าเลื่อนการออกสลากไปแล้วนะคะ
ผู้ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเพราะว่าเขาใช้เงินงวดชนงวดนะ
อย่าลืมคำว่าบางทีเขาอาจจะขายได้เป็นหมื่นแต่ต้นทุนที่เขาไปรับมาจริงมันก็แพง
เหมือนใช้เงินลงไปในแต่ละงวดของการออกสลาก
เขาจะให้คนแรกเลยครับผู้ขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
สองมีจำนวนคนขับแท็กซี่แท็กซี่กระทบไหมฮะ
ลบสิ ตอนนี้โอ้โหจอดคิวยาวเหยียดเลย
นะครับแล้วก็สาม คือคนขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ไปเป็นแกรปหลายคนแล้วนะ ถูก อันนี้อันนี้คือคำถามที่เขาถามอยู่
วินกับแกรป บางทีแกรปบางคนตอนนี้แกรปรายได้เป็นแสนด้วยซ้ำไป
ถูกต้องไหมฮะแต่มันก็เสี่ยง
สี่อาชีพที่ได้รับผลกระทบจริงที่จะได้เงินระยะแรกก่อนคือมะคุเทศ
จริงคนทำงานโรงแรมควรได้นะหมายถึงพนักงาน
เพราะตอนนี้พนักงานโรงแรมส่วนใหญ่หลายคนก็ถูกจุดเลยแหละ

อันนี้คือสี่อาชีพแรกก่อนคำถามคือเกษตรกร
เกษตรกรที่ตอนนี้โอ้โหจะเอาที่ไหนกินยังไม่รู้
คนละห้าร้อยบาทเขาบอกเขาดีใจกันมากเพราะอะไรรู้ไหม
ไอ้ตัวน้อยไม่มีเงินกินนมมานานแล้ว ใช่
เกษตรกรเนี่ยเดี๋ยววันนี้ประชุมคอรมอออกมา
จะมีเงินเยียวยาในแต่ละสาขาอาชีพ
เพราะฉะนั้นมันจะค่อย
อันนี้เขาบอกอาชีพอิสระตรงนี้

แต่หมายถึงว่าพวกคุณเนี่ย เธอมีชื่ออยู่ในบริษัท

เพราะฉะนั้นแต่วันนี้เขาบอกสี่อาชีพนี้แหละ

คือหนึ่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างล่ะ

เดี๋ยวเกษตรกรจะมีเงินเยียวยาอันดับที่สอง

อย่างพ่อค้าแม่ค้าบางคนที่เขาไม่ได้ขายเป็นพวกอาหาร
ตามแบบตลาดบางที่หรือว่าสถานที่บางที่เขาหยุด
พ่อค้าแม่ค้าเหล่านั้นที่เขาขายของบางทีก็ไม่ได้เหมือนกัน
บางคนที่แบบขายเสื้อผ้าตามตลาดนัดทุกวันนี้
คำถามที่เขาถามกันมาเยอะเหมือนกันว่า
สรุปแล้วคนคนที่จะได้อะเป็นใครหรืออะไร

นี่คือสิบคนที่ไม่กลุ่มที่ไม่ได้
กลุ่มที่จะไม่ได้แน่ กลุ่มที่ไม่ได้คือ
คนที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะคะมีอยู่สิบกลุ่ม
ก็ประกอบไปด้วยอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ได้
เป็นผู้ว่างงานไม่ได้
ข้าราชการ ถึงว่าว่างมาก่อนโควิดเนี่ยไม่ได้ ใช่ไม่ได้
เป็นข้าราชการไม่ได้พนักงานรัฐ
ผู้รับบำนาน ใช่ อันนี้ไม่อันนี้มีสังกัดไงอันนี้ไม่ได้อิสระนี่
ถูกแล้วนักเรียนนักศึกษา
ในนี้เขามีเกษตรกรด้วยพี่ ต่ำกว่าสิบแปด
ในนี้มีเกษตรกรแต่คือผู้ค้าออนไลน์ เก้า นี่แหละ

ได้ไหม ไม่ได้ และโปรแกรมเมอร์ ไม่ได้เนี่ย
คือจริงต้องบอกว่าบางคนอย่างบางคนที่แบบเป็นก่อสร้างอย่างนี้
เขารับเงินเป็นรายวันนะถ้าสมมุติช่วงนี้บางที่เขาหยุด
เขาก็ลำบากนะอันนี้เขาลำบาก น่าจะพิจารณา

คือเกษตรมันอีกอันหนึ่งนะฮะ

เพราะฉะนั้นวันนี้เขาบอกว่าก่อสร้างล่ะหรืออาชีพเด็กเสิร์ฟล่ะ
ใช่พนักงานโรงแรมนี่คือบางที่โรงแรมปิดปิดไปเลยก็

ซึ่งเขาบอกว่ายังไงแต่อันนี้สี่อันดับแรกที่มดดำพูดเมื่อกี้เนี่ย
เป็นสี่อันดับแรกที่จะได้ก่อน อยู่ในเก้าล้านคนนี่นะฮะ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะให้อันดับแรกก่อนเพราะว่า ค่ะ
เพราะนี้เขาบอกว่าอย่างคนงานก่อสร้างคือกลุ่มอาชีพที่ยังดำเนินต่อได้

คือนะวันนี้ยังยังมีคนทำงานอยู่อย่างสร้างรถไฟเราก็ยังเห็นเขาสร้างกันอยู่

ผู้ค้าขายออนไลน์คือการขนส่งสินค้ายังดำเนินไปได้

ยอดขายจะตกก็ถือว่าเป็นไปตามสถานการณ์ของเศรษฐกิจ
ไลน์ไม่เกี่ยวแต่หมายถึงว่ามันมีแม่ค้าหลายคนมากนะพี่

แล้วขายพวกของใช้จุกจิ๊กเสื้อผ้าแบบ
น่าจะตรวจสอบยากไหม
ถ้านั้นเจ้าไหนมีแผงมีอะไรก็น่าจะ

อาชีพนี้มันน่าจะตรวจสอบง่ายหนึ่ง
วินมอเตอร์ไซค์ รับจ้าง ก็ คงจะคนที่แบบมีมีบัตรมี เสื้อวินก็ตรวจได้ เออมีลงทะเบียน ไหมใช่ ต้องมีอยู่แล้วนี่นะอะ ใช่
คนที่ขายลอตเตอรี่มันก็ตรวจสอบได้ว่า
คุณได้ลอตเตอรี่รับโคต้ามาจากไหนจากไหนจากไหนจากไหน
แต่เพราะขายลอตเตอรี่มันก็ต้องขายมานานแล้วถูกต้องไหมฮะ
คุณได้รับโคต้ามาจากไหนจากไหนเขาก็จะรู้กันอยู่แล้ว
อันนี้คือมันตรวจสอบได้ไงสาม
แท็กซี่ก็ต้องมีใบอนุญาตขับแท็กซี่ก่อน
มะกุเทศเป็นไกด์ก็ต้องก็ต้องมีบัตรไกด์
ใบไกด์อยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ มีการลงทะเบียน เพราะฉะนั้นไอ้สี่อาชีพมันคงจะตรวจสอบได้ง่าย

ใช่ถูกก็ถูกของพี่
คุณแม่แล้วอย่างพวกพิตตี้ได้ไหมแม่?
ของญี่ปุ่นเขาเยียวยาเกี่ยวกับคนที่แบบค้าบริการพวก

ที่ญี่ปุ่นเขาเล็งว่าเขาจะช่วยนี่ใช่ไหมพี่เหมียว

และเกิดอคติต่อคนที่ให้บริการทางเพศ
ก่อนหน้านี้รัฐบาลญี่ปุ่นไม่นำคนเหล่านี้มารวมในกลุ่มอาชีพฟรีแลนซ์
เพราะเกรงว่าอาจจะไม่เหมาะสมจะอย่างไรก็ตามนี่นะคะ
นายโยชิฮิเดะสุกะเลขาธิการ
เลขาธิการคณะรัฐมนตรีเลยนะให้สัมภาษณ์ว่า
บรรดาสมาชิกรัฐสภาและรัฐบาล
อาจจะทบทวนเงื่อนไขอีกครั้งเพราะกระทบกระเทือนมาก

ธุรกิจใหญ่ของที่ ญี่ปุ่น ใช่ เพราะว่า
เพราะว่าโควิด๑๙ทำให้ธุรกิจนี้นิ่งสนิทไปเลย

แม่คนทำงานสายเอ็นนี่เยอะนะเป็นหลายแสน มีมีอันนี้ญี่ปุ่นนี่แน่นอน

เขาเหมือนกับสถานการณ์เขาก็ยังไม่ดีขึ้นนะ
อาจจะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน

วันที่สิบ เขาบอกว่าเจ็ดเนี่ยจะประกาศแต่ยังยังไม่ประกาศ
ยังเพราะว่าเขา นำเราไปสามชั่วโมงใช่ไหมสี่ชั่วโมงใช่ไหม

สสสวตอนนี้ไม่ได้ทำงานกันอะ

เพราะว่าเงินเดือนสสวทั้งหมดรวมกันแล้วเนี่ย
ล้าน สมมุติไม่รับ ไม่รับไม่รับสามสี่เดือนเอามาเป็นเงินค่าหน้ากากหมอ ก็น่าจะดี

เราจะพาไปดูนะฮะไฟป่าซึ่งแฝงมาอยู่ทั่ว
แทบจะทุกภูมิภาคของประเทศไทยแล้วก็เป็นอันตรายที่ไม่เป็นข่าว
เพราะตอนนี้โควิดก็กินเนื้อที่ข่าวไปหมดเลย
แต่ที่อมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าอมก๋อย และเจ้าหน้าที่ของเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อยก็ไปถ่ายไว้นะฮะหลังที่ไปช่วยกันดับไฟป่า
ซึ่งเผาไหม้มาเกือบยี่สิบไร่หลังจากเคยเป็นทุ่งย่า
เรียบเฮียนเตียนไม่เหลือกลายเป็นตอตะโกอย่างนี้เลยนะคะ
เป็นสีดำจากเท่าไฟป่าที่ถูกไฟป่าทำลาย
ทั้งนี้ดอยม่อนจองเนี่ยอยู่ในความดูแลของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าอมก๋อย
ก็ถือเป็นจุดนักท่องเที่ยวไปกันเยอะมากนะคะ
ชอบเดินป่าชื่นชอบมากเพราะมีความสูงชันและมีความสวยงาม
แล้วต้องเดินเท้าขึ้นไปเท่านั้นระดับความสูงนี่ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เมตร
ถ้าเป็นนับก็คือขึ้นไปเกือบสองกิโลถ้าเป็นแนวดิ่งนะฮะ

เช่นกวางผาม้าเทวดาแล้วก็เลี้ยงผาแล้วก็โขงช้างป่าด้วย

ตอนนี้สถานการณ์ไฟป่าของจังหวัดเชียงใหม่ก็รายงานว่าจุดฮอตสปอต
ที่ระบบแบบว่าระบบที่เขาติดตามข้อมูลเนี่ยนะฮะ
ก็รอบเช้าเนี่ยมีไฟไหม้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดจุด
อยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติห้าสิบเอ็ดจุด
ไม่ใช่น้อยและป่าอนุรักษ์เนี่ยห้าสิบสี่จุดสปกรหนึ่งจุดพื้นที่เกษตรหนึ่งจุด
เขาก็ขอให้ศูนย์สั่งระดับอำเภอประสานงานเข้าไปตรวจสอบ

กรมควบคุมมลพิษก็บอกว่าค่าค่าฝุ่นก็ยังไม่น้อย
เชียงใหม่นี่ติดอันดับโลกมาสองเดือนแล้วนะ
ใช่อยู่อันดับหนึ่ง มันแบบตลอดเลย อะ ไม่ลดเลยนะฮะ
ตอนนี้ประชาชนก็ต้องหลีกเลี่ยงการออกกิจกรรม

สุเทพปุ๋ยก็เอาแล้วเผาแล้วเผาอีก
คือไหม้แล้วไหม้อีกไม่ไม่หยุด
อันนี้ก็ให้ดูคร่าวเดี๋ยวช่วงหน้ามามาดูลิเดีย
ไม่แต่อยากจะก่อนเบรกฝากถึงแบบว่า

ทั้งหมอทั้งคนดับไฟ

เขาบอกว่าพวกเราอาจจะไม่รู้สึกว่าเครื่องฟอกอากาศสำคัญ
แต่วันนี้คนภาคเหนือเครื่องฟอกอากาศสำคัญ

รับยับเยินเลยตอนนี้ สองเครื่องก็ไม่พอในบ้านเออบ้านเพื่อนพี่เอาไม่อยู่ ยับเยินเลยจริง เอามาช่วงหน้าคุณผู้ชม

ช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาอัปเดตลิเดียกันหน่อยฮะ
ออกหรือยังออกมาหรือยังออกมาหรือยัง

ถือว่ารักษาโควิดอยู่นานดารา

ชื่ออะไรทั้งนั้นดารามีแพรวาออกมาแล้ว

เพราะว่าไปรับเชื้อน่าจะเป็นถ้าสมมุติเราคิดไม่ออกบอกไม่ถูก
คงจะเป็นเชื้อจากอิตาลี เพราะว่าเป็นต้นต้นตั้งแต่แรกเลยนะฮะ
ถึงบอกว่าเชื้อมันมีมาหลากหลายประเทศหลากหลายสายพันธุ์ไงฮะ
ที่เขาบอกว่ามีคำว่ากายพงกายพันธุ์เราไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
ตอนนี้ก็ยี่สิบกว่าวันแล้วจะเดือนแล้วนะครับ

เขามีนมเยอะแล้วเขาปั๊มไว้เยอะ พี่ทีเดียวว่าสามารถอยู่ได้ถึงปีหน้านะ
เขาก็เลยบอกว่าตอนนี้มันก็เลยเป็นเรื่องที่โชคดีสำหรับเขา
ที่แบบเขามีน้ำนมที่เอาไว้ให้น้องเนี่ยได้อีกประมาณแบบสองเดือนสามเดือน
เขาก็ยังอยู่ได้เพราะว่านมเขาเยอะ โชคดีไป จริง
แล้วก็ระบุข้อความว่าในความโชคร้ายที่เราติดโควิดสิบเก้า
ก็รู้สึกว่ายังมีความโชคดีที่ลูกและคนอื่นในครอบครัว

ไม่อยากคิดเลยว่าถ้าติดกันหมด
แล้ววิกฤตจะเกิดในบ้านจะขนาดไหน
วันนี้อากงนะฮะอากงคือพ่อของลิเดียเนี่ย
อย่างเช่นโชคดีขนาดไหนที่มีช่วงเวลาหกเดือนหลังคลอด
เราสามารถผลิตน้ำนมได้เพียงพอให้ลูกในระยะรักษาที่ตัวเอง
รักษาตัวที่โรงพยาบาลเดมี่ก็ยังได้กินนมที่แม่สต๊อกเอาไว้
แล้วก็สต๊อกยังมีเพียงพอเขากินอย่างน้อยอีกสองเดือนโชคดี
ขนาดไหนที่เราตัดสินใจที่จะหยุดให้นมลูกเมื่อครบหกเดือนเพราะว่า
ถ้ายังให้อยู่เนี่ยก็ไม่รู้ว่าไวรัสจะอยู่ในน้ำนมลูกอยู่
หรือเปล่า น้ำนมหรือเปล่า นะครับ เขาบอกว่า โชคดีขนาดไหน มันยังไม่ ไม่พิสูจน์ ยังไม่รู้
โอ้ my god เขาว่าอย่างนั้นนะครับถ้าร่างกายยังต้องใช้พลังงาน
การผลิตน้ำนมในช่วงที่ร่างกายเราต้องต่อสู้กับไวรัส
เนี่ยก็ไม่รู้ว่าสภาพร่างกายจะซุดโทรมขนาดไหนโชคดี
ขนาดไหนที่เรายังไหวตัวทันแล้วพี่แมททิวเนี่ยรีบไปตรวจ
หาเชื้อว่ามีไหมถ้าไม่รีบตรวจก็คงวุ่นวายกว่านี้เยอะโชค
ดีขนาดไหนที่เราอยู่เมืองไทยเรายังมีโรงพยาบาลมีระบบ
มาตรฐานการรักษาผู้ติดเชื้อที่ถือว่ายังดีกว่าอีกหลายๆ
ประเทศอันนี้พูดถูกประเทศไทยเนี่ยยังรักษาหมดนะฮะเมืองนอก
ไม่จำเป็นเขาไม่ให้เข้าโรงพยาบาลนะครับใช่เราเห็นแม้กระทั่งนาย
รัฐมนตรีของอังกฤษไหมถ้าไม่คุ้มมากก็ยังไม่มีสิทธิ์ไปลง
บาลเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าถ้าไม่เจอตั้งแต่แรกแรกเนี่ยแล้วมัน
ลามไปที่ปอดจะอะไรจะเกิดขึ้นโชคดีขนาดไหนที่ตอนนี้
พวกเราส่วนมากทุกคนช่วยร่วมมือกันเพื่อลดการแพร่ระบาด
ทำให้ตอนนี้โรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ของเรายัง
พอรับมือไหวกับจำนวนผู้ป่วยที่มีอยู่ถึงแม้ว่าพวก
เราพวกเขาจะเหนื่อยกันมากแต่ก็ยังมีหวังที่จะชนะมัน
ได้เรายังโชคดีทุกอย่างจะต้องผ่านพ้นไปด้วยดีตอนนี้
ลำบากกันทุกคนแต่การร่วมมือสู้ไปด้วยกันก็เข้าใจกันและ
ก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ อีกหนึ่งคนน่ะนะคะคุณ
เบลล่าคนนี้เขาเรียกว่าใจดีไม่หยุดเลยทีเดียวนอกจากจะ
ร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือกับมูลนิธิต่างๆแล้วเนี่ยนะคะนาง
อกสาวเบลล่ารานีก็ยังขอทำโรงทานด้วยนะคะที่วัดพระยา
สุเรนพร้อมกับถวายหน้ากากอนามัยให้กับพระสงฆ์ด้วยโดย
ชั่นบอกว่า วันนี้เบลได้ทำโรงทานและนำหน้ากากอนามัย
สมทบทุนค่ะใครอยู่ใกล้ก็สามารถไปทานนำปิ่นโตไป
แล้วก็ไปรับหน้ากากได้รวมถึงเพื่อนที่ร่วมถ่ายชีวิต
โคกระบือวันนี้นำถวายวัดแล้วอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ถึงว่าฝากให้
พระแจกเลย ใช่ ก็มีหลาย ๆ คนก็เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ อนุโมทนา
กันหน่อยพวกเรามาดูอนันดาความหวานเขาก็ยังมีออกมาให้
ฟนเห็นได้บ่อยขึ้นนะคะตอนนี้ก็เปิดตัวแรงนะทีแรก
ก็ยังเงียบอยู่ไม่ค่อยเห็นตอนนี้เปิดจังค่ะหวานใจก็คือ
คุณนัทนิชานะฮะเจ้าของแบรนด์ดังนิชานั่นแหละล่าสุดนันดา
ก็โพสต์ภาพถ่ายแบบคู่อืมอวยโปรโมทแบรนด์เสื้อผ้าให้กับ
ก็คล้ายกับถ่ายพรีเวดดิ้งนะแฟนก็ลุ้นอะเมื่อไหร่
จะมีพรีเวดดิ้งของจริง สวย นี่ช่วง ช่วงนี้หยุดเนี่ยได้ดู
ภาพยนตร์ดูขุนพันธ์ดูพี่อนันดาเล่นอยู่สองภาคแล้วเนี่ย

เราไปกันสักนิดนึงหลังจากที่โลกออนไลน์เนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าประจักรชัยถึงขั้นต้องมาขอโทษ
ปมดราม่าเอบีมเพลงใหม่ของลำไยหายทองคำ
มจัดไปนะก็ตอนมีการลบทิ้งไปแล้วนะฮะหลังจากที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์เนี่ยนะ
กดให้แน่นะฮะร้องโดยลำไยหายทองคำเนี่ย
ถูกถ่ายทอดออกมาให้ล่อแหลมไม่น้อยเลยแหละ
ทำเอาชาวเน็ตแล้วก็กลุ่มหมอนวดแผนไทยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกินไปรับไม่ได้
นะครับก็เข้าไปคอมเมนต์กันถล่มยับเลย
ล่าสุดประจักรชัยนายห้างประจักรชัยหายทองคำเนี่ย
ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุข้อความว่า
มีภาพแสดงที่ไม่เหมาะสม
เรารู้สึกไม่สบายใจจึงกราบขออภัยแฟนเพลงทุกท่าน
ที่แสดงความเป็นห่วงมาณโอกาสนี้
เราน้อมรับการติติงและพร้อมแก้ไขในโอกาสต่อไป

นี่เห็นภาพของพี่ที่อยู่ในสมาคมนวดแผนไทยจริง
จะบอกว่าคนที่นวดมีปัญหาเหมือนกันนะ
เพราะร้านนวดปิดหมดไงทุกวันนี้แล้ว
บรรดาพี่ที่นวดส่วนใหญ่ได้เงินเป็นรายวัน
จากคนที่มานวดดังนั้นทุกวันนี้เขาก็ไม่ได้เงินเหมือนกัน
นี่อีกกลุ่มนึงนะเนี่ยเพิ่งนึกออกพอดีเลยเห็น
พนักงานนวดหรือสปาเนี่ยเขาก็จะมีประกันสังคมหรือเจ้านายทำให้

นวดพี่เหมียวนวดพี่มดนวดหนูด้วยอย่างนี้เขาก็จะไม่มีคนทำให้
มีเงินใช้เหมือนกัน เขาจะเอาหลักฐานอะไร ไม่อยู่ใน ซึ่งร้านพวกนี้ ปิดไปแล้วเกือบสองเดือนแล้วนะ ใช่ปิดเยอะแล้วด้วย เดี๋ยวเขาคงจะประกาศออกมาเรื่อยๆแต่แน่นอนว่าเขาพูดให้ฟังว่าสี่อาชีพแรกที่เมื่อกี้เราพูดอะคือโอกาสที่จะได้รับเงินภายในอาทิตย์นี้แหละ เขาว่าอย่างนั้น ว่าตอนนี้มันกระทบไปทุกอา
เดือนเขาก็ไม่ไหวเหมือนกันนะหมายถึงคนทำธุรกิจหลายคนที่ยังต้องจ่ายเงินเดือนลูกน้องอยู่อะไรอย่างนี้มันก็กระทบกัน
จริงอะนะ เดี๋ยวช่วงหน้า
น้องด้วย แม่กบถามว่าเกิดอะไรขึ้น น้องร้องไห้ทำไม ไม่เป็นความลับกันสองคน ไม่บอก ยังไม่บอก พี่เอพี่เอ อ้าวอีกคนนึงค่ะ คุณพี่ของเรานะคะ นางเต้น

ไปดูแลตลอดน่ารักมากจริงสุด

ไปแต่งทุกวันพี่เอบอกว่ามากองละคร
พี่เอมาดูกองเฉยแต่พี่เอก็ต้องสวยหน้าผม ใส่ชุดยาวเห็นไหม

หลังครบทรงชาติไปกันก่อนสวัสดีฮะ